มาดูเรื่องราวดีของพลเมืองดีที่เขาช่วยเหลือครอบครัวนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้เราเล่าไปแล้วเราตามความคืบหน้าให้
ที่มีผู้ชายคนนึงเขาขับรถผ่าน
แล้วเห็นรถจักรยานยนต์ของครอบครัวหนึ่งมีอยู่หกชีวิต
เขาก็เลยถ่ายรูปเอาไว้พ่อแม่ลูกและไก่หนึ่งตัว
ไม่รวมข้าวของอีกนะ ใช่ค่ะพรุงพลังเลยค่ะ
เขาก็เลยถามว่าไปไหนทำไมต้องโอ้โหซ้อนกันขนาดนี้
คือตัวพ่อตกงานแล้วก็จะกลับบ้าน
ทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งครอบครัวมีติดตัวอยู่๑๒๐
คนที่เขาเห็นเขาก็เลยถ่ายรูปโพสต์เฟซบุ๊คว่า
ใครใจดีช่วยหน่อยตัวเขาเองก็ช่วยด้วยนะคะ
สิทธิชัยโกมารเจ้าของเฟซบุ๊คที่โพสต์ภาพนี้นะคะ
บอกว่าครอบครัวนี้เขากำลังเดินทางกลับสกลนคร
่งหน้ามาทางถนน๓๐๔เข้าเขตกบินบุรี
แล้วก็มีคนที่เขาเห็นโพสต์นี้เขาก็ติดต่อไปช่วย
เอารถตู้ไปเลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวช่วยรับ
พาครอบครัวนี้ไปส่งจุดหมายปลายทาง
ใช่แล้วเด็กก็ต้องตากแดดตากลมเนี่ยไปด้วยกันแบบนี้ค่ะ

ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวของนางนภาประมัยอายุ๓๒

ที่คนโพสต์เขาโพสต์เอาไว้
แล้วคนนี้เขาเห็นเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมเอารถตู้ไปรับเลย
ขออนุญาตเมียเมียบอกไปเลยไปช่วยเขานี่นั่งรถตู้ไป
แล้วก็ถอดโบกถอดเบาะอะไรออกจะได้ใส่จักรยานยนต์ได้
พาไปส่งที่บ้านอินแปลงหมู่เก้าอำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครเรียบร้อยแล้วนะคะ
นายพิรมพรมอีสานนายช่างโยธาชำนาญงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาพร้อมภรรยา
สองคนนี้แหละค่ะที่เป็นคนใจบุญจิตอาสาให้ความช่วยเหลือนะคะ
เอารถตู้ไปเลยไปรับครอบครัวนี้นะคะที่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
เอาสัมภาระทั้งหมดที่มีขึ้นรถตู้ไป
ไก่ก็เอาขึ้นไปให้นะคะเจ้าน้องไก่ตัวเนี้ย
คือนักข่าวเราก็ถามว่าเอ๊ะทำไมต้องอุ้มไก่มาด้วย
ครอบครัวนี้บอกว่าไก่เนี่ยอยู่กับเด็กอยู่กับลูกมาตั้งแต่แบบ
เป็นลูกเจี๊ยบอะรักมากผูกพันมากไปไหนก็เนี่ยอุ้มไก่ไปด้วยนะคะ
สุดท้ายแล้วถึงบ้านด้วยความปลอดภัยรวมแล้วใช้เวลายี่สิบห้าชั่วโมงค่ะ
พอไปถึงบ้านก็มีเพื่อนบ้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฝ่ายปกครองอำเภอวานอนนิวาส
เหล่ากาชาติองค์การบริหารส่วนตำบลอินแปลงจิตอาสา
มาช่วยดูแลเบื้องต้นนะคะโดยเฉพาะแพทย์จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอินแปลง
ต้องมาดูสภาพร่างกายและจิตใจของทั้งห้าคนนี้เดินทางมาไกล
กแดดตากลมมีความเครียดโดยเฉพาะเด็กเด็กคือเมื่อวานนี้ที่นักข่าวของเราไปเจอ
เราส่งคุณติไปกิติศักดิราชัยเจริญสุขเด็ก
เด็กเนี่ยตัวแบบโอ้โหโดนแดดไหม้เกลียมเลยอะคือดำกันเลยอะ
ครับสองเดือนสามีเป็นคนกัมพูชา
ส่วนตัวเธอมีโรคประจำตัวคือความดันสูงวูบบ่อยทำงานหนักไม่ค่อยได้
ก็เลยตัดสินใจขนข้าวขนของกลับบ้านที่สกลนครดีกว่าใช้รถจักรยานยนต์
แล้วก็ต้องคอยจอดพักเป็นระยะระยะกลางวันมันร้อนมาก
ก็ไปแวะตามวัดเป็นที่พักผ่อนอาศัยข้าววัดกินประทังชีวิต
ระหว่างเดินทางไม่คิดเลยจริงจะมีคนมาช่วย
พอมีภาพเผยแพร่ในสื่อโซเชียลแล้วคนมาช่วยเธอ
เธอบอกโอ้โหดีใจจนน้ำตาไหลเลยนะคะคือเธอเองไม่มีโทรศัพท์
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีคนถ่ายภาพเอาไปโพสต์อะไรแบบนี้นะคะ
เธอก็เลยบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้รวมถึงท่านเจ้าอาวาสวัดด้วย
วัดไหนที่เธอไปพักทั้งครอบครัวเนี่ยท่านเจ้าอาวาสใจดี
ให้ข้าวให้น้ำให้ที่พักมาตลอดทางค่ะ

ใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยแบบลำบาก
เหนื่อยดูฮะยังมีอีกหลายครอบครัวมีหลายคนที่เขาลำบากกว่าเราอีก
ใช่ค่ะเราต้องมีกำลังใจต้องให้กำลังใจตัวเองนะคะ